การทำยอดหมวกทรงประพาสช่างจะสร้างสรรค์แตกต่างกันแต่จะมีโครงสร้างที่เหมือนกันจากลักษณะของยอดหมวกคือส่วนปลียอดหรือยอด
ถัดลงมาคือส่วนของลูกแก้ว ต่อด้วยฐานที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นลูกแก้วที่มีขนาดใหญ่จะเรียกว่าเกี้ยวบ้างก็เรียกเกี้ยวรักร้อยจากลักษณะของกระแหนะลายล้อมรอบ
และส่วนล่างถัดมาจะเรียกว่าเป็นเชิงบาทส่วนการประดับตกแต่งนั้นก็แล้วแต่ช่างซึ่งมักปิดทองและประดับด้วยแววหรือกระจกก่อนนำไปติดกับโครงหมวก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน